พี่หนุ่มเมื่อวานพี่เล่าเรื่องสาวธอมที่ถูกฆ่า

ศพเลยฝังดินนะฮะทอมเหยื่อแก๊งอมหิตเนี่ยนะฮะ

คือตำรวจคือนำชุดสืบสวนนะครับนำโดยพลตรวจตรีสุธี
รองผู้ชนเนี่ยนะครับได้ข้อมูลจากนายนิวัฒน์สายทองหรือว่าในโจ๊ก
หนึ่งในผู้ต้องหาทีมอุ้มที่ให้การเป็นประโยชน์
ก่อนคุมตัวมาชี้จุดฝังที่รีสอร์ทร้างแห่งหนึ่งนะครับ
ในตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุนะครับพบแผ่นซีเมนสองแผ่น
นำมารองก้นหลุมหนึ่งแผ่น
แล้วก็ปิดด้านบนหลุมไว้เนี่ยอีกหนึ่งแผ่น
ก่อนจะทำการนะฮะเกลี่ยดินกลบทับซ้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องใช้เวลาขุดดินเนี่ยลึกปลา
ประมาณหนึ่งเมตร นาน กว่าสองชั่วโมงเอาก็ ลึกเนาะ

เป็นรูปฤษีอยู่ที่หลัง
ส่วนที่แขนเนี่ยก็จะเป็นรอยสักเหมือนแบบเป็นกราฟิกนะฮะ
คาดว่าผู้ก่อเหตุมีความรู้ด้านการทำลายหลักฐาน
โดยตั้งใจอำพลางคดีโดยการถอดเสื้อผ้าเหยื่อ
และนำร่างเปล่าเปลือยไปโบกปูนฝังดินเอาไว้
เพื่อให้ศพย่อยสลายไปตามธรรมชาติ
อย่างไรก็ตามนะฮะภายหลังการพบศพ

ก็ นายบุญชูกำลังให้สัมภาษณ์อยู่
ซึ่งรู้สึกจะเป็นคุณพ่อแล้วก็บอกว่าตนเสียใจมาก
ที่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบอกไม่น่ามาทำอย่างนี้กับลูกสาวตนเองเลย
ก็ขอให้คนที่ทำเนี่ยได้รับกรรมไป
แล้วก็มีคนบอกอีกนะครับว่าลูกสาวเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะมีเรื่องทะเลาะกับฝ่ายหญิง

เขาบอกไปเอาเงินของผู้หญิงไปยืมเงินมาให้สิ
ตนไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนคืออันนี้เป็นเป็นมุมของ

เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าขอโทษนะฮะธอมคนนี้
ผู้หญิงเนี่ยไปยืมเงินของตำรวจมา

ถูกต้องเขาบอกคนชื่อดาวเนี่ยไปยืม

นะฮะ แต่ทีเนี้ยระหว่างนั้นเนี่ยนะ แต่ตำรวจก็ต้องสอบ
ที่มีการสัมภาษณ์นางสมพิษซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณหญิง
ก็ได้มีลักษณะคล้ายแบบ
พูดภาษาชาวบ้านนะฮะก็คือเหมือนกับลักษณะน้องผีเข้า

ในภาพนี้นะฮะเป็นภาพตอนที่สาวธอมเนี่ยออกจากอพาร์ทเมนต์
เพื่อที่จะเอาอาหารไปส่งให้กับแฟนสาวตัวเอง

ใช่ปรากฏว่าก็จะมีรถคันหนึ่งเนี่ยมาชน
แล้วก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันแล้วก็พาขึ้นรถไปเลย
ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการตะโกนบอกมาบอกว่า
หนูไม่ได้ทำผิดอะไรจะมาจับหนูทำไม

คนที่เป็นแม่ค้าอยู่แถวระแวกนั้นเขาได้ยิน
แต่เขาคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
แล้วมีเหมือนกับเจ้าที่มาจับ
คือต่อหน้าคนเยอะเลยไม่ได้เกรงกลัวใด

ใช่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนี้พอตอนเช้าใช่ไหมฮะ
แฟนของสาวธอมคนนี้ซึ่งคุณดาวเนี่ย
ก็ไปนั่งอยู่ที่ร้านนี้ร้านของแม่ค้าคนนี้
แล้วแม่ค้าเขาก็ถามบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้

คุณดาวเขาบอกว่าอ๋อรู้แต่ว่าเขาคงไม่เอาถึงตายหรอก

แสดงว่าผู้หญิงก็รู้เห็นเป็นใจกันเหรอ

มาจับตัวคุณดาวไปแล้วตอนนี้ตำรวจจับไปแล้ว
คือคนที่มาจับเขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่

หรือสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ นะ สองคน ใช่ ค่ะตามตาม ข่าวล่าสุด
แล้วก็บอกว่าใครทำกูฆ่ากูทำไม

อยากฝากสื่อให้ช่วยเสนอข่าวหน่อย

หลังจากนั้นเนี่ยญาติก็เลยนำพระมาแขวนคอนางสมพิษ
แล้วก็จุดทูบหนึ่งดอกพร้อมทั้งพูดปลอบใจจนอาการดีขึ้น

แล้วก็นายบุญชูก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณของลูกสาวตัวเองเนี่ย
มาเข้าร่างมารดานะครับแล้วก็ได้มีการมาพูดคุยอย่างนี้
เขามีมาเข้าฝงเข้าฝันแม่เขาด้วยเหรอพี่?
ถูกต้องมีมาเข้าฝัน ที่แม่เขาบอกว่า
โดนฝังอึดอัดอะไรอะมีอันนึงด้วยอะ
ก็อยู่ดีเขาไปรู้ได้ไงเพราะว่ารักษณะการฝังค่อนข้างอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า
Professional อะ Professional อะต้องฝังเอา คือถ้าไม่รู้เนี่ย
จะไม่มีทางขุดขึ้นมาเพราะจะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
ทีนี้ก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับบอกว่า
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องธอมคนนี้นะฮะน้องหญิงเนี่ยขาดอากาศหายใจ
น่าจะถูกฝังทั้งเป็นหรือเปล่าปรากฏว่าได้มีการชนะสูตรในเบื้องต้นออกมา
ผลก็บอกว่าจริงแล้วไม่น่าจะถูกฝังทั้งเป็นน่าจะเสียชีวิตแล้วแล้วก็นำลงไปฝัง
ถามว่าเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นทางทางคนสูตรเขาก็บอกมาบอกว่า
เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการฝังไปเนี่ยจะต้องมีการทุลนทุลายแล้วก็สูดอากาศหายใจเข้าไป
ฉะนั้นดินจะต้องเข้าไปอยู่ในหลอดลมแต่อันนี้ก็ดูแล้วข้างในเนี่ยไม่มี

ก่อน เมื่อกี้โทรไปหาคุณพ่อที่โรงพยาบาล เออพ่อว่าไงบ้าง
ก็คือทางคุณพ่อของน้องหญิงก็คือเราก็ติดต่อสอบถามว่าเบื้องต้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ไปทำพิธีทางศาสนา ถูกเพราะตายเร็วด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ถามว่าทำไมถึงรู้

ซึ่งไปประกอบกับเพื่อนที่สนิทกันก็ฝันเหมือนกัน

เพื่อนสนิทของน้องหญิงก็ฝันเหมือนกัน
ฝันว่าตัวเองอยู่ในนี้มันอึดอัดเหลือเกิน
กลายเป็นเบาะแส ทางความฝัน ใช่แล้วก็ จนไปเจอผู้ร่วมคิดอีกคน
ก็ที่เขาให้การเป็นให้การแบบว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็ว่า

หนึ่งในทีมที่พาไปฝัง ว่าไปฝังที่นี่ เออ
เขาก็บอกว่าเขาพาไปฝังอยู่ที่ รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เป็นรีสอร์ทร้างปิดทำการมาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว
แล้วก็ฝังลงไปเนี่ยสองเมตรแล้วก็ห่างจากแม่น้ำแม่น้ำแควร์นะ

ไม่รู้ดีด้วยว่าตรงนี้มีรีสอร์ทล้างนู่นนี่
เพราะว่าเขารู้สึกเขาจะเป็นคนในพื้นที่แถวนั้นแหละ

ตรงนี้เป็นรีสอร์ทล้างตรงนี้อะไรยังไง

เขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แล้ว

ใช่แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า

มีเสียงสุนัขเห่าแบบเสียงดังมาก
น่าจะเป็นวันนั้นที่แก๊งเนี่ยเขาเอาน้องเนี่ยไปฝัง
แล้วก็ตอนนี้ไปเจอว่ามีรอยคราบเลือดเนี่ยติดอยู่บนเตียงในในใน ในในรีสอร์ทนั้นน่ะรีสอร์ท

กำลังดูอยู่ว่ากำลังตรวจอยู่ว่าเป็นเลือดของน้องหรือเปล่า
คือก็เป็นไปได้ว่าก่อนที่น้องจะตายอาจจะแบบว่าเอาไปสั่งสอนอย่างที่เขาแบบให้ให้ปากคำว่าเอาแค่ไปสั่งสอนไปตบหัว แม้กระทั่งทางผู้กำกับบ้านโป่งที่เป็น
ถ้าสมมุติเราพูดกันภาษาชาวบ้านเลยเหมือนไป
ยุ่งกับเด็กเขาแล้วก็มาเอาเงินเขาสี่ล้านบาทเขาก็เลยรู้สึกว่า

แสดงว่าผู้หญิงก็ต้องรู้เห็นเป็นใจสิพี่ต้องรู้สิ ต้องรู้สิ
ก็ต้องรู้ผมว่า เพราะว่าเช้ามาที่แม่ค้า

ผู้หญิงก็บอกว่า เขาแค่เอาไปสั่งสอน
แต่ที่แปลกกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
คือทีมนี้เขาเคยมาด้อมมองอยู่แถวนั้นสี่ห้าวันก่อนแล้ว

แล้วก็เหมือนกับลักษณะว่าจะมาจับไปอุ้มไปทิ้งแล้วก็ไม่สำเร็จ
ก็เลยไม่รู้ตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะต้องมีคนชี้เป้าแน่เลยว่าน้องเนี่ย
กำลังมาเอาอาหารออกไปให้ผู้ให้แฟนนะมาเวลานี้เวลานี้

ฟ้องคุณก่อนเพราะคุณเป็นคนเริ่มเป็นคนปั่นก่อน ผมไม่รู้ผมพูดตามข่าว ผมพูดตามข่าว เออ ตามแม่ค้าแม่ค้า บอก ใช่อ่านอ่านตามข่าวที่เขาบอกว่าที่แม่ค้าบอก ไงว่าถาม คุณ ดาวอ๋อ หนุ่มผู้บริสุทธิ์หนุ่มผู้ innocent ถ้า จิตใจเธอบริสุทธิ์อย่างที่เธออ่านข่าวมันจะลดมากเลย โยนไปที่ แม่ค้าครับ

ถูกต้อง แต่ยังไม่ได้จับได้ทุกคนใช่ไหม นะฮะ
ดูสิมันเป็นมหากราบอีกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ข่าวคุณดูว่าข่าวทุกวันนี้

ยังไงเขาก็เป็นผู้หญิงเนอะจริง

วันนี้ เนี่ยก็มีมีภาพเนี่ยนะครับ
สีดำรู้สึกอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ นางสาวสุภักษรหรือว่าน้องหญิงเนี่ยได้มีการขับขี่จักรยานออกจากด้านหน้าอพาร์ตเมนต์นะครับ
ผู้ต้องหาเองก็ได้ขับกระบะปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายก่อนจะอุ้มขึ้นรถกระบะนะครับอ่า
แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปยังบ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีก่อนลงมือสังหารนะฮะ
หลังจากนั้นประมาณสองวันเขาว่าอย่างนั้น
ต้องสามวันไปแล้วถึงได้มาบอกแม่บอกเพื่อนได้
อันนี้แบบความเชื่อของคนไทยนะ
ครับ เนี่ยนะฮะยังจับไม่หมด

แต่จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเจ็ดคน

เอาจักรยานขึ้นกระบะไปด้วยเหรออ๋อไม่จักรยานทิ้ง
คือถ้าเกิดเราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้

ชนรถกระบะเนี่ยชน ชนให้ล้มก่อน

น้องก็มีคำพูดที่พูดออกมานะว่า

เพราะว่ากลุ่มนี้เขามาแสดงตัวว่าตัวเองเป็นตำรวจ

ส่วนพันธุรกิจเอกอำนวยพงศวรรค์นะฮะ

ที่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะฮะที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
รวมถึงนางสาวกนิกากลุ่มรำหรือว่า
นักร้องสาวคนสนิทหรือว่าคุณดาวเนี่ยนะฮะ

โดยการยอมรับนะครับว่ามีสัมพันธ์อันลึกซึ้ง

อุ้มฆ่าอำพลางศพนางสาวสุภักษรนะฮะ

จึงไม่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ย

ไม่แล้วไปไม่ไม่แล้วจะรู้ได้ว่าเอาแค่ไปสั่งสอน

ก็นั่นไงก็นี่เป็นเรื่องที่หลายคนเขากำลังสงสัยว่า
ทำไมจะต้องเอาข้าวไปส่งให้ผู้หญิง

แต่เขาเจอศพอย่างนี้แสดงว่าทางลับ
เชื่อไหมว่าเรื่องนี้ต้องตรงไปตรงมา
เพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองเยอะมาก
แล้วหนังสือพิมพ์ทุกฉบับขึ้นหน้าหนึ่งหมด

ก็เดี๋ยวทางคุณพ่อว่าเดี๋ยวขอเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย
เออเชิญเขามาออกมูไนท์เนาะว่าลูกเขามาบอกอะไรบ้าง

จริงแล้วผู้หญิงผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งอะนะ
แล้วแบบโอ้โหไปอุ้มเขาไปทำเขาแบบนี้ผมว่า
แม่เป็นธอมก็แล้วแต่เป็นเพศอะไรก็แล้วแต่แหม
ล้านสิบล้านเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาแบบเออตามด่าไปสิ

ให้อุ้มเอาไปตบหัวอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันก็ไม่รู้ดิผมว่ามันแปลก
ก็นี่ไงบอกว่าเขาให้การเป็น